คุณผู้ชมครับอยากจะให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้หน่อยนะ
ก่อนที่มันจะกลายเป็นดราม่าใหญ่โตเรื่องของลิงที่ขึ้นไปเก็บมะพร้าวบนต้นมะพร้าว

ต่างชาติบอกว่านั่นมันคือการทารุณกรรมสัตว์

แรงงานสัตว์ไปเก็บมะพร้าวไม่ต้องไปซื้อของที่เป็นมะพร้าวแปรรูปจากประเทศไทย
คือมันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นด้วยเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นเขาแบนสินค้าจากบ้าน
กระทบมากนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่ชาวสวนบอกว่านี่มันคือภูมิปัญญาชาวบ้านของฉัน
ฉันทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วมันคือภูมิปัญญาวิถีของไทย
ให้เจ้าจ๋อไปเก็บมะพร้าวสูงให้
เพราะจริงคือปกติมันก็เก็บของมันตามปกติอยู่แล้วอะเนาะ
แต่ตรงนี้คือชาวสวนเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับเรื่องของราคามะพร้าวหรือเปล่าล่ะ

นายนิรันดิวงวานิสนะครับเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว
แล้วก็เป็นครูสอนลิงเก็บมะพร้าวด้วยอยู่ที่สุราชก็บอกว่า
เผยแพร่เรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวของไทยเนี่ย
ไม่เป็นธรรมเลยกับเกษตรกร
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือภูมิปัญญาไทย
สืบทอดกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
ข้อดีของการใช้ลิงมันก็มี
ทำให้คนไม่ต้องปีนขึ้นไปเสี่ยงอันตรายตกลงมาตายทำยังไง
จากการที่ต้องปีนขึ้นไปเนี่ย

มะพร้าวสุกได้หมดเลยไม่เกิดการสูญเสีย

มีการถอดเขี้ยวลิงนั้นไม่เป็นความจริง

จะไม่สามารถทำงานอะไรได้นะครับ
ไม่ถอดถ้าเป็นลิงทำงานใช้เก็บมะพร้าวไม่ถอดถ้าถอดเขี้ยวคือ มันจะทำได้น้อย ไม่ไม่ค่อยทำ ไม่ไม่ค่อยมีต่อเที่ยว มีเหมือนกันแต่ว่ามีตัวที่ดุดุสักตัวสองตัวหนึ่งในร้อย ไม่ใช่ถอดทุกตัว
แต่ว่าที่เป็นลงข่าวถอดทุกตัว
มันลงแบบคลุมเคลือ
ไม่ใช่แบบนั้นมันเข้าใจผิด
คือคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งคุณผู้ชมว่า
มันระบุชัดเจนว่าไทยใช้แรงงานลิงเก็บมะพร้าว

ส่งผลให้ร้านหลายแห่งในต่างประเทศ
อาจจะมีการร่วมบอยคอร์ดสินค้ามะพร้าวจากไทย
เรื่องนี้ทางด้านของกรมส่งเสริมการค้า

เดี๋ยวจะมีการเชิญผู้ประกอบการมาทำความเข้าใจกัน
ในวันพุธนี้คือวันที่แปด
แล้วก็เตรียมจะมีการเชิญทูตของประเทศคู่ค้ากับไทยเนี่ย
ไปดูการเก็บมะพร้าวด้วยว่ากระบวนการที่ใช้ลิงเก็บมันทำยังไง
นะแล้วก็ไปสู่การผลิตเป็นสินค้าที่เป็นมะพร้าวแปรรูปของไทยเนี่ย

จะได้เข้าใจแล้วก็สื่อสารไปยังประเทศที่เป็นคู่ค้าของเราได้
นะครับทางด้านของนายปฐมพงศ์เหมวิเศษอาชีพรับซื้อมะพร้าวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่า
ถ้าวันนี้เนี่ยนะจะมีการแบนน้ำกะทิของไทยก็รู้สึกว่าโอ้โหราคามะพร้าวมันจะตกต่ำไปกว่านี้หรือเปล่า
ก่อนหน้านี้มันเคยมันเคยไปถึงลูกละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะ
แต่ปัจจุบันมันลงมาเหลือแค่สิบบาทเอง
แล้วแนวโน้มจากข่าวนี้มันอาจจะลดลงไปอีกก็ได้
แล้วชาวมะพร้าวชาวสวนมะพร้าวจะทำอย่างไร
จะมีคนตกงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็ต้องร้อนไปถึงเจ้ากระทรวงพาณิชย์เลยคุณผู้ชม
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะก็มีการออกแถลงข่าวเลย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ที่พีต้าเขาออกมาแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะ
จะมีการแบนสินค้ามะพร้าวของไทยจากการใช้ลิงเก็บมะพร้าว
ซึ่งถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว
อุตสาหกรรมการแปรรูปมะพร้าวในการส่งออกของไทยนะฮะ
ท่านรองนายกบอกว่าปัจจุบันเนี่ย
การส่งออกมะพร้าวของไทยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ก็มีกะทิกับมะพร้าวอ่อน
ส่วนที่กำลังเป็นปัญหาคือผลิตภัณฑ์ที่ทำเป็นกะทิ
ส่งออกไปยังอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักร
มีสัดส่วนส่งออกร้อยละแปดมูลค่าก็ประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านบาทได้
ก่อนหน้านี้เรื่องนี้มันเคยเกิดปัญหามาก่อนแล้ว
แล้วก็ชี้แจงไปยังต้นทางแล้วว่าภาพลิงเก็บมะพร้าวเนี่ย
มันเป็นภาพสะท้อนวิถีชีวิตหรือว่า
วิถีวัฒนธรรมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย
ไม่ใช่การกระทำเพื่ออุตสาหกรรมแต่อย่างใด
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการใช้ลิงเนี่ย

แต่ภาพที่สื่อสารไปบางทีมันเป็นแค่
มันแค่เป็นภาพแบบ ด้านเดียว ด้านเดียว
แต่ต่างชาติเขาตีข่าวแบบนั้นมันก็ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะครับ